แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเพิ่มเติมมากกว่านี้หรือเปล่า

เพราะว่าเมื่อวานตำรวจขอหมายสารในการค้นแล้วก็ลงไปดำน้ำเป็นครั้งที่สามแล้ว
วันนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่ครับ
มีไอ้เส้นสีเหลืองเนี่ยเทปเหลือง
ของเจ้าหน้าที่คอยกันพื้นที่ไว้เท่านั้นเอง
แต่ผู้สิทธิ์ของเราก็ลงไปดูซิ
ว่าที่บ้านหลังนี้คือบ้านเล็กที่ ห้าสิบเก้า ถนนเพชรเกษมซอย สี่สิบ
ผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มได้ก่อนหน้านี้เนี่ย

ก็วันนี้เงียบนะฮะเงียบกว่าเมื่อวานเยอะเลย
เมื่อวานเจ้าหน้าที่มากมาย
แล้วก็ผู้บังคับบัญชาตำรวจมากมายเหมือนกัน
วันนี้บรรยากาศต่างกับเมื่อวานนะครับ

จากการที่พบโครงกระดูก
เมื่อวานก็เป็นโครงกระดูกที่สำคัญที่พบในหีบเหล็ก
และตอนนี้เจ้าหน้าที่ประติดประต่อ

ศพที่พบที่บ้านนายไอซ์ตอนนี้คือมีสามศพแล้วนะครับ
เมื่อวานก็ปูพรมค้นหาใต้น้ำกันอย่างเข้มข้นเลย
แล้วก็ตรงก่อย่าเนี่ยเป็นจุดที่พบกระดูกนะครับ

ซึ่งในหีบเหล็กเอาขึ้นมาแล้วเปิดออกดูแล้ว
ก็พบโครงกระดูกซึ่งเป็นส่วนสำคัญของมนุษย์
มีแบบเกือบครบทั้งร่างเลย

ตำรวจรวบรวมทั้งหมด
เรียกว่าเป็นวัตถุพยานทั้งหมด

คนตายในบ้านของในไอซ์ตอนนี้มีสามคนแน่นอนละหนึ่ง

จำได้ไหมครับกุ๊กกิ๊ก
สาวลายศักดิ์ที่ศักดิ์อยู่ด้านหลังนะ

คาฟใหญ่ นั่นน่ะ
กิ๊กอายุ ยี่สิบสอง ปีถูกฆ่าและฝัง
แล้ว การลงไปดำน้ำเพื่อจะค้นหากระดูก
ช่วงสองวันแรกคือวันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด มกราคม

อันนั้นนะครับเจ้าหน้าที่นั้นนะครับ
ได้ตัวอย่าง ดี เอ็น เอ มาแล้วแล้วมีครอบครัวมาแจ้ง
เด็กหญิงวัยสิบสองปีหาย
ชื่อว่าน้องแพลวหรือว่าน้องพลอย
แล้วมาแสดงว่าบุคคลที่เป็นกระดูกนั้นก็คือเด็กหญิงวัยสิบสองปี
แจ้งหายเรียบร้อยแล้วตอนนี้ต้องนำโครงกระดูก
ที่พบเมื่อวันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด มกราคม สามร้อย กว่าชิ้น
มาตรวจพิสูจน์ผลของ ดี เอ็น เอ
เทียบเคียงกับดีเอนเอของครอบครัวที่มาแจ้งหาย
เพื่อให้ผลมันชัดเจนว่าเป็นเด็กวัยสิบสองจริงหรือไม่
เอาเป็นว่าปฏิบัติการสองวันแรกกระดูกที่พบสามร้อยกว่าชิ้น
เชื่อว่าน่าจะเป็นของน้องแพลวหรือว่าน้องพลอย
เด็กหญิงวัยสิบสองปีที่เคยมาวิ่งเล่นที่บ้านนายไอซ์และหายไป

หนึ่งศพกุ๊กกิ๊กสองศพน้องแพลวหรือน้องพลอยนะครับ

หีบเหล็กที่พบล่าสุดเมื่อวานนี้นะฮะ
ที่มีทั้งหัวกระโหลกมีทั้งกราม
มีทั้งเกือบทุกสัดส่วนของร่างกายเลย
น่าจะเป็นกระดูกของหญิงสาว
ที่คาดว่าจะชื่อออยหรือออน
ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีญาติหรือครอบครัวเข้าแจ้งหาย
หรือว่าเป็นบุคคลที่ญาติเข้ามาติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่สเก็ตภาพออกมานะ
ว่าโครงกระดูกที่พบในหีบเหล็กล่าสุดเมื่อวานนี้

และคนที่ชื่อออยหรือออนเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้แหละครับ
เป็นสาวผมสั้นแล้วก็ใบหน้าคล้ายแบบนี้เลย
ตอนนี้ได้มีการแชร์ภาพนี้ไปในทาง

แล้วก็ทางโลกโซเชียลทางหลายคนเขาก็ช่วยกันแชร์ด้วย
บอกว่าใครที่มีญาติที่มีหน้าตาลักษณะเหมือนผู้หญิงคนนี้
แล้วก็ชื่อออยหรือชื่อออนให้มาแจ้งตำรวจโดยด่วน
เพราะว่าโครงกระดูกที่พบในหีบเหล็กเมื่อวานนี้
อาจจะเป็นโครงกระดูกของญาติคุณก็ได้
สรุปแล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่เชื่อว่า
ก็ครบสามศพศพกุ๊กกิ๊กศพน้องแพลวน้องพลอยอายุสิบสองปี
แล้วก็ศพของออยหรือออนที่พบในหีบเหล็กเมื่อวานนี้
ถือว่าทั้งสามศพเป็นไปตามคำให้การของพยาน
แต่หากมีพยานเพิ่มเติมในเรื่องของศพอื่นอีกหรือเปล่า
คาดว่าจะมีการทิ้งศพเพิ่มเติมในพื้นที่บ้านของนายไอซ์
ทางเจ้าหน้าที่ก็พร้อมจะทำการค้นหาอีกครั้งนะครับ
ด้านของพลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตาผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เปิดเผยเรื่องของการแจ้งข้อหาต่อนายไอซ์
เพราะว่าพนักงานสอบสวนสนเพชรเกษมวันนี้นะครับ
ได้ไปยื่นคำร้องขอหมายจับจากสารอาญาธนบุรี
เดี๋ยวหลายคนจะสงสัยเอ๊ะทำไมจับกลุ่มไปแล้ว

คือต้องออกหมายจับทีหลังเพราะว่ามันมีหลักฐานต่าง

ก่อนหน้านี้นะครับหลังจากที่พบศพนางสาวกุ๊กกิ๊ก
มีการออกหมายจับนายไอซ์ในฐานกระทำความผิด

โดยขู่เข็นด้วยประการใดโดยใช้กำลังประทุษร้าย
โดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้โดยใช้อาวุธปืน
และข่มขืนใจผู้อื่นโดยมีอาวุธ
รวมถึงหน่วงเหนียวกักขังผู้อื่นให้ปราศจากเสรีภาพในร่างกาย
ในกรณีของการฆ่านางสาวกุ๊กกิ๊ก
ส่วนพอมาพบโครงกระดูกอีกสองโครงอีกสองศพ

เชื่อว่านายไอซ์ได้กระทำผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
โดยทรมานหรือกระทำทารุณโหดร้าย

จับใส่หีบฝังจับใส่หีบแล้วก็ถ่วงอะ
แล้วก็หรือถ่วงน้ำเอาประตูเหล็กดัดทับอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็ลอบฝังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
เพื่อปิดบังการตายอันนี้แน่นอนนะฮะ
วงเหนียวกักค้างผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นแก่
ความตายและทำให้เสียหายเคลื่อนย้ายหรือทำให้เสื่อมค่าของศพ
นี่คือ คำร้องในการที่พนักงานสอบสวนสนเพชรเกษมเนี่ยไปขอหมายจับจากศาลอาญาธนบุรีล่าสุด

ส่วนจะมีปฏิบัติการค้นหาในน้ำอีกหรือเปล่าอย่างที่ตำรวจบอกเดี๋ยวต้องรอว่ามีพยานคนไหน
ข้อหาก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆก็เป็นไปได้เหมือนกันก็ต้องรอติดตามกันนะคะ